ถึงแม้ว่าวันวาเลนไทยที่ผ่านมาทั้งคู่จะไม่ได้มีโมเมนต์หวานให้เราได้ติดตาม
หรือว่าไม่ได้มีของพิเศษอะไรให้แทนใจกันก็ตามนะคะ
โดยหนุ่มตูนเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลว่าแบบนี้
ความรักความเอาใจใส่ตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมามันน่าจะสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด
อีกอย่างหนึ่งพี่ตูนเนี่ยเขาเป็นคนขี้เขินแถมยังจะไม่ค่อยหวานอีกด้วยซ้ำนะคะ
แต่ว่าแฟนสาวคุณก้อยเนี่ยเขาก็เข้าใจดี
รวมไปถึงเรื่องแต่งงานที่ยังไม่กล้าวางแผนว่าจะเป็นเมื่อไหร่

แต่ว่าโชคดีนะคะที่คุณก้อยอยู่ในสายงานใกล้เคียงกัน
แล้วก็ยอมรับว่าฝันอยากจะสร้างครอบครัวของตัวเองเหมือนกันค่ะ
ก็ตามสไตล์ผู้หญิงแหละเขาก็เอ้ยวันวาเลนไทน์นะ
อะไรเงี้ยเอาเหรอเออวันวาเลนไทน์

ก็ผมกินกาแฟผมยังไม่ใส่น้ำตาลเลยอะ
เราต่างต่างทำให้กันมาตลอดหกเจ็ดปีมันก็

ไปเต็มที่วันเดียวอีกสามร้อยสิบสี่วันไปทิ้งขว้างไม่

ตัวผมเองโชคดีที่ก้อยเข้าใจที่ครอบครัวที่บ้านก็เข้าใจ
ว่าเราเป็นคนที่มีเคมีแบบบ้างาน

ใจเราอยากให้ธรรมชาติเป็นตัววางแผน
ก็มีความฝันนะว่าอยากเป็นพ่อแม่ของใครบ้าง